ตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองก็บอกว่า
เดี๋ยวมีนาคมนี้นะจะมีมาตรการที่เข้มงวดเข้มข้นมากขึ้น
กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากแพงนะคะ

โดยโฆษกคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นายธนวัฒน์พลวิชัยก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเดือนมีนาคมนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

มาตรการการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาที่มันเข้มข้นมากขึ้น
รวมถึงจะมีการจัดพิมพ์สลากรวมชุด
ของสำนักงานสลากจำหน่ายเองเป็นครั้งแรก
ใช่ฮะกองสลากเขาก็บอกว่าแก้ปัญหามารวมชุดกัน
ขายแพงมากองสลากขายรวมชุดเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้เป็นทางเลือกให้กับประชาชน

คือ แปดสิบ คูณเข้าไป ต่อใบก็ยังเป็น แปดสิบ เหมือนเดิม
เพราะว่าตอนนี้เวลาเราไปซื้อหวยชุดบางทีก็สามร้อยแบบนี้
หนึ่งห้าใบถ้าแปดสิบก็สี่ร้อยบาทเหมือนเดิม
แต่ว่าถ้าไปรวมชุดกันข้างนอกเดี๋ยวนี้บางทีเฉลี่ยไปสิ
ใบละ๑๒๐บาทห้าใบก็หกร้อยบาทนะนะ
ค่ะ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แม้ว่าสำนักงานสลาก
จะมีการออกมาตรการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา
ไม่ว่าจะเป็นการปรับเพดานพิมพ์สลากเพิ่มเป็น แปดสิบ ล้านใบ
เพราะว่าจากเดิมเขาพิมพ์ประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ด ล้านใบ
รวมถึงการให้ตำรวจทหารมาจับกลุ่มผู้ค้าแบบเข้มข้น
หรือการเลื่อนวันรับสลากจองซื้อเป็น แปดถึงเก้า วันก่อนวันออก รางวัล อืม
เพื่อที่จะลดวันให้ผู้ค้าที่จะเอาสลากไปรวมชุดขาย
เหล่านี้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ก็ยังเจอนะตามแผงต่างยังคงรวมชุดยังคงขายปลีก
ในราคาสูงกว่า แปดสิบ บาท
ก่อนหน้านี้ทางผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อย่างพลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์ก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ศึกษารูปแบบการพิมพ์แล้วก็การจ่ายรางวัลสลากรวมชุดเสร็จแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยสลากรวมชุดก็จะขายจำหน่ายใบจำหน่ายชุดละ สี่ร้อย บาท

ก็อย่างที่ผมบอกไงมี๕ใบใบละ๘๐
บาทก็ แปด ห้า สี่สิบ สี่ร้อย บาทเป๊ะ ไม่เกินกว่านี้ แล้วก็

แล้วไม่สามารถที่จะเอาชุดไปดับเบิลอีกนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่มีซุปเปอร์ดับเบิลชุดไม่มีนะ

ค่ะซึ่งเขาก็จะต้องคัดกรองเลือกผู้ค้าที่มีความซื่อสัตว์
ให้มาขายสลากชุดแปลว่าไม่ใช่ทุกคนใช่ไหม

ใช่ต้องคัดกรองด้วยคุณเห็นไหมคุณเปิดประเด็นแล้วเป็นไงล่ะ
ด้านข้างเซ็นทรัลรามอินทารวมชุดทั้งนั้นแพงจริง
ที่จังหวัดน่านยังมีหวยชุดอยู่มีทุกแผงเลยในอายุทยา

ลำลูกกาก็รวมชุดทุกแผงเลย

หลายคนเจอจริงนี่แหละก็เป็นสิ่งสะท้อนไง

ก็จำใจซื้อ ก็ควักกระเป๋าจ่ายไป
นี่คุณดิฉันมีโอกาสได้ไปคุยกับทางแม่ค้าพ่อค้า
บอกพี่หนูอยากรู้จริงทำไมพี่ถึงแบบขายเกินแปดสิบล่ะ
เขาบอกว่าเอาตรงเลยนะน้องพี่รับมาแพงมาก
แล้วถ้าเกิดเอาจริงน้องเป็นนักข่าวเนี่ยนะ
ถ้าน้องจะไปบอกนะ ไปบอกเลย
คือไม่ใช่อยากให้มาจับพี่นะอย่างน้อยจะได้รู้หน่อย
แล้วก็เริ่มต้นที่ทำให้พี่มาขายได้ แปดสิบ บาท
บอกก็รับมาจากยี่ปั๊วซาปั๊วก็ใบเท่าไหร่แล้ว
บางคนบอกรับมาใบละแปดสิบหกบาทแล้วอะ เออ ค่ะ
กองสลากเขาพยายามแก้ทุกทางเหมือนกันนะ